คำถามแรกในหัวคือขุดทำอะไรวะ

มันเป็นเรื่องปกติอะมันเป็นหน้าที่เขาอะ

การที่เขาไม่ใส่เขาสามารถเช็คทางช่องทางอื่นได้
โทรหา เจ้านายเก่าที่ทำงานเก่า

แค่นี้ก็ยังสามารถหาข้อมูลบางอย่าง
บางส่วนของผู้สมัครได้เช่นกันครับ
ในการตรวจสอบข้อมูลของผู้สมัคร

เพราะว่าในการรับเลือกผู้สมัครสักใครคนใดคนหนึ่งอะครับ
ถูกต้องกับวัฒนธรรมองค์กรให้ได้มากที่สุด

พื้นที่ส่วนตัวเป็นของของที่แชร์ความเป็นตัวเองสุดๆ
เหมือนบ้านเราอะนะที่ไว้เปิดกับเพื่อนอะไรเงี้ย

จะให้พ่อแม่เพื่อนเข้ามาบ้านเราได้ง่ายๆ
เหมือนยังไงเราอยู่ในห้องแล้วเขาก็เปิดประตูเข้ามา

รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเสียมารยาทนิดนึง
แบบเวลาเราทำงานแบบนี้เรามักจะ

มันคือการเอาเรื่องส่วนตัวมารวมกับเรื่องงานหรือเปล่า

ข้อมูลผู้สมัครให้ได้มากที่สุดอะครับ

การดูแค่แบบว่า
Skill อย่างเดียวว่าเขาเข้ามาในองค์กรและทำงานได้ไหมอะ
มันเหมือนเป็นการมองคนเป็น อะไหล่

องค์กรที่ดีควรจะมองคนให้เป็นคนมากขึ้น
ว่าเขาเข้ากับวัฒนธรรมองค์กรได้ไหม

แล้วคนคนนั้นน่ะมีทัศนคติอย่างไร

มันก็จะทำให้คนคนนั้นอยู่กับองค์กรให้นานที่สุด
อย่างประเด็นเรื่องรอยสักรสนิยมทางเพศ

เราคิดว่าจริงๆแล้วมันมีผลต่อบางบริษัท

ถ้าสมมติคุณเข้าไปในองค์กรข้าราชการอย่างเงี้ย

ให้คนคนทั่วไปได้เข้ามาเห็นในส่วนตรงนี้

จะเห็นแค่ว่าทำงานได้รางวัลอะไรมา

หรือว่าอาจจะมีแค่เรื่องแบบช่วยโลกแลโลก

งานที่นี่ก็อาจจะไม่ใช่งานที่เหมาะกับเราก็ได้

แล้วช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่รัฐบาล

ก็ต้องมาตกลงราคากันใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ถ้าเขาขอดูของเราแบบเนี้ย เอ่อ
ก็คือแบบว่าถ้าเขาส่องเราคนเดียวอะ

เราไม่มีสิทธิ์ที่จะสืบก่อนด้วยซ้ำ

หรือคุณสมัครเพราะแค่เรื่องเงิน

เออเวลาคนสมัครงานมันมีหลายแบบเหมือนกันนะ

เรารู้สึกว่าตัวตนในโลกออนไลน์อะเออ

ทางแคนดิเดตจะสร้างตัวตนนั้นออกมาอย่างไง

ว่าเขาจะเลือกอยู่ในองค์กรแบบไหน
ที่มันเหมือนกับสิ่งที่เขาเป็นหรือเปล่า
มันไม่ใช่แค่ว่าองค์กรเป็นคนเลือกเขานะครับ
แต่ว่าเขาตัวเองก็สามารถเลือกองค์กรได้เช่นกัน
คือคนที่จะเลือกว่าคุณมาอยู่กับเราสิ

พักกลางวันกินข้าวด้วยกันไหม

ยิ่งถ้ามีทัศนคติตรงกันเท่าไหร่อะ
แสดงว่าอ่าผู้สมัครคนนั้นนะครับ

ถามว่ามันเป็นความผิดต่อกฎหมายไหม
ต้องบอกว่าถ้าเราเข้าไปในช่องทางปกติ

เขาพยายามไปสืบค้นในส่วนที่เขาปกปิด
กรณีอย่างนี้จะไม่เป็นความผิดต่อกฎหมาย

การที่ว่า บุคคลนั้นมีโซเชียลมีสื่อ Facebook

พี่เข้าไปดูแค่เฉพาะในส่วนของตรงนั้น
ที่เขาอนุญาตเปิดเผยให้กับเรา
พี่มองว่ามันไม่ได้เป็นการละเมิดสิทธิใดๆ
เพราะหากเขาต้องการห้ามมิให้บุคคลใดเข้าถึง
การตั้งค่าของ Facebook มันสามารถทำได้อยู่แล้ว
ดังนั้นการที่คนนั้นตั้งค่าเป็นสาธารณะ

คุณไม่มีสิทธิ์ดูหรือคุณมีสิทธิ์ดู
เขาจะไปดูตั้งแต่ต้นจนจบจนนับตั้งแต่วันเปิดเลย
ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาถ้าเขามีเวลามากขนาดนั้นนะคะ
แต่ว่าในกรณีที่
เขาไม่ได้ตั้งค่าเป็นสาธารณะ
การที่เราพยายามว่าเอ้ยคุณต้องรับเพื่อน
เพื่อฉันจะได้ไปดูในส่วนที่คุณไม่ได้ตั้งค่าเป็นสาธารณะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่จะรบกวนแล้ว
เป็นการละเมิดสิทธิของเขาแล้ว
แต่ถามว่าการละเมิดเช่นนี้เป็นความผิดต่อกฎหมายไหม

มีสิทธิ์ที่จะอนุญาตให้เขาเข้ามาเป็นเพื่อน
เพื่อส่องในส่วนที่เขาไม่ได้เปิดสาธารณะ
อะไรลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องของการก้าวก่าย

พี่ยังยืนยันว่าในข้อมูลที่เขาเปิดเป็นสาธารณะ

โดยที่เราไม่ต้องไปขอให้เขาทำอะไร
เราสามารถเข้าถึงนั้นได้โดยช่องทางปกติธรรมดา
พี่มองว่าไม่ไม่เป็นเรื่องของการเสียมารยาทหรือผิดกฎหมายค่ะ
ข้อแนะนำคืออยากใช้อะไรกับโซเชียล
ใช้เลยตามสิทธิเสรีภาพของตัวเอง
แต่นะคะต้องอยู่บนพื้นฐานที่ไม่กระทบต่อบุคคลใด
เช่นเราอยากจะแสดงเราอยากจะเต้นแรงเต้นกา

อาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องคนอื่น

ก็ส่งเสริมว่าทำเถอะเป็นตัวเองเถอะ
ดังนั้นเนี่ยสิทธิเสรีภาพมีใช้ไปเลย
แต่ยืนอยู่บนพื้นฐานที่ว่า
ไม่กระทบต่อความรู้สึกของใคร

ชื่อเสียงหรือสิทธิของคนอื่นค่ะ